คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของหีบบัตร
สำหรับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
เราก็เลยจะให้คุณผู้ชมอยากจะให้ย้อนกลับไปดูหน่อย
วิวัฒนาการเรื่องของหีบบัตรเลือกตั้ง

เริ่มต้นอย่างที่บอกว่าเป็นหีบเหล็ก
เลือกตั้งครั้งแรก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ
เป็นหีบเหล็กก็ราคาเนี่ยงบประมาณใบหนึ่งแปดร้อยบาท
ส่วนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาปี สองพันห้า
กกตชุดแรกเปลี่ยนมาใช้กระดาษ
เป็นหีบกระดาษค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าใช้เวลาผลิตไม่นาน
น้ำหนักเบาขนส่งง่ายราคาก็ถูกลงด้วย
ใบหนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
แต่มันมีปัญหาก็คือกระดาษมันอมความชื้นปลวกขึ้น
พอเสร็จจัดการอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องไปเผาทิ้งหรือไปต้ม
ตามระเบียบของกรกตมันก็จะมีปัญหาในการทำลายในการดูแล
ทีนี้มาดูล่าสุดบัตรเป็นหีบบัตรพลาสติกค่ะ
กกตชุดปัจจุบันก็ปรับเปลี่ยนนะคะ
ตามที่สำนักงานกรกตเสนอให้มีการปรับเปลี่ยนเป็นพลาสติกแทน
เพราะว่าทนทานค่ะแล้วเขาก็บอกว่าต่างประเทศเขาก็ใช้เป็นพลาสติกแบบนี้นะ
สถาบันพลาสติกแห่งประเทศไทยออกแบบหีบบัตรรุ่นใหม่
ที่มีรูปทรงแตกต่างจากเดิมนะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมู
จากเดิมในอดีตที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ด้านหน้ามีตราสัญลักษณ์ของกกตด้วยนะคะเป็นตัวนูนขึ้นมา
คือก่อนหน้านี้มีประเด็นว่ามันมีสัญลักษณ์บอกอะไรหรือเปล่า
มันดูเป็นเหมือนเรียบพลาสติกเรียบจริงแล้วมี
มีสัญลักษณ์ของกรกตเป็นตัวนูนค่ะ
สำหรับวัสดุทำมาจากพลาสติกโพลีไพรลีนนะคะ
เม็ดพลาสติกที่เป็นของใหม่ทนต่อแรงกระแทก
อันนี้ทนจริงอาจารย์สมชัยบอกทนจริง
อายุการใช้งานไม่น้อยกว่า สิบ ปี ทนความร้อนมากกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส
กรกตจัดซื้อจากบริษัทเอกชนราคาใบละ สองร้อยสี่สิบสามบาทเก้าสิบหก สตางค์
ต่ำกว่าราคากลางที่ตั้งไว้ สองร้อยห้าสิบ บาท
นั่นหมายความว่าการออกเสียงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้
จะมีหน่วยออกเสียงประมาณ ห้าหมื่น หน่วย
หีบพลาสติกนะคะจากทั้งหมด เก้าหมื่น หน่วยทั่วประเทศ
คุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปฟังเสียงท่านนายก
แล้วก็ฟังเสียงอาจารย์สมชัยพูดถึงหีบ
ให้ดูหีบดีกว่า เรา มีหีบ พลาสติกมาในรายการอืม เอามา ด้วย
นี่ค่ะ นี่ให้ดูตรงที่เป็นตรา
นี่คือตัวอย่างนะคุณผู้ชมนะ
เรานำมาประกอบการนำเสนอข่าวนะคะ
เป็นหีบลักษณะแบบนี้เลยความสูงก็ประมาณนี้
ขณะที่เราเล่าไป แล้วก็จะมีตัวนูนเนี่ยค่ะ ค่ะ
เป็นตัวนูนพลาสติกตัวนูนเป็นสัญลักษณ์ของกรกตเขาตรงนี้

ใช่แล้วข้อสงสัยที่บอกว่า
ฝาปิดมันแน่นหนาเพียงพอหรือเปล่า

ฝาปิดแน่นหนามีฝาปิดแบบนี้แล้วเขาจะมีสายรัด

ใช่รัดเอาไว้นะคะ
แล้วก็จะเปิดได้ก็ต้องตัดสายรัดนี้นะ
คุณผู้ชมเวลาใส่แล้วเนี่ยกว่าจะเปิดได้ต้องตัดเลย

แล้วก็ช่องใส่บัตรก็คือตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู
ดูฝานิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะมี รู อืม อ่าเป็นช่อง หย่อนบัตร
ใช่หย่อนบัตรตรงนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่าง
ก็ดูแข็งแรงดีนะ ใช่คือจับแล้วดูรู้สึกว่ามันก็ดูหนา
โยนไหมล่ะลองไหม ไม่ไม่กล้าโยน ไม่อยากโยน
ก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีนะว่า
ท่านเห็นหรือยังอาจารย์สม ชัยโยนหีบเนี่ย อืม
หีบแข็งแรงหรือเปล่าเดี๋ยวท่านนายกถึงขั้นกลั้นหัวเราะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกหน่อยค่ะว่าตอบว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่รู้ไงก็ดูในคลิปอะนะ
ก็เขามีไว้ให้โยนหรือเปล่าล่ะผมไม่รู้ว่า
ไม่ไม่ไม่เอาด้วย

นี้ไม่ควรเอามาเล่นกัน
รู้สึกผิดที่ว่าของเหล่านี้เนี่ยไม่ควรเอามาเล่นกัน
มันไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ของที่มาทุ่มเล่น
แล้วเวลาที่เขาใช้งานจริงเขาไม่ได้ทุ่มแบบนี้
เขาก็ยกอาจจะกระแทกขึ้นกระแทกลงแค่นั้นเองใช่ไหม
แต่เขาคงไม่ได้ประเภทโยนหีบกันสูงๆขนาดนี้
อืม ท่านนายกก็บอกว่าก็มันมีไว้ให้โยนหรือเปล่าล่ะ เออ
อาจารย์สมชัยก็บอกว่าก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่มาทดลองแบบนี้
คุณผู้ชมเรื่องของการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเจ็ดสิงหาคม

นายกยิ่งรักชินวัฒน์ต้องเดินทางไปศาลเรื่องของคดีรับจำนำข้าว ห้า สิงหาคม

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามว่ามันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
ท่านนายกก็บอกว่าทำไมคุณเอาไปโยงกันได้ยังไงเนี่ย
นายกพูดคำนี้บ่อยมากว่าจับ นั่นโยงนี่ตลอดเวลาคุณเอาไปโยงกัน ได้ยังไง
ใช่แล้วก็มีการทำนายทายทักในเรื่องของดวงเมืองด้วย
ดวงเมืองจะเปลี่ยนในวันที่ เจ็ด สิงหาคมพอดี

โมงสิบเอ็ดเนี่ย เขาก็เลยโยงกันหมดเลยอ๋อนี่ไงเขาก็เลยโยงกันใหญ่เลย